มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะครับ

ถือปืนลูกซองบุกบ้านของอดีตนายจ้าง
เพื่อจะไปเคลียร์ปัญหาคาใจนะครับ
และเป็นวินาทีที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม

เป็นนาทีที่ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรี
แล้วก็ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
จู่โจมเข้ารวบตัวนายซออายุ สามสิบสอง ปี

และนายซอเข้าไปหลบซ่อนภายในวัดเนินดินแดง
ที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี
คือก่อนหน้านี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
นายซอนถือปืนเข้าไปในบ้านเล็กที่ สามสิบสองทับหนึ่งห้า หมู่เจ็ด ตำบลบ้านพระ
ไปถามหานายสมบัติโสภาซึ่งเป็นอดีตนายจ้าง
เนื่องจากเคยมีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อน
แต่ปรากฏว่าอดีตนายจ้างไม่อยู่บ้าน
นายซอคลุ้มคลั่งครับเอาปืนจี้คนในบ้าน

นางสาวปัธมาสมภาพสิงลูกสาวเจ้าของบ้าน
โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะครับ
ออกจากบ้านตรงที่อยู่กับอาหนู
เขาเป็นลูกน้องเก่าอาแล้วทีนี้อาเขาก็ออกจากประกันสังคม
ที่ว่าเขาเป็นนายจ้างกันเนอะเขาก็เอาออกแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้อยู่เนี่ย
ประมาณเกือบเดือนแล้วแหละแล้วอยู่ดีดีอะ
วันนี้เขาก็โผล่มาโผล่มาปุ๊บเขาก็มาถามหาอาหนู
แล้วเขาก็เอาปืนจี้เข้าไปในบ้านจี้ไปหาแฟนหนู
แล้วก็หนูก็เลยเดินออกไปที่แรกหนูไม่รู้ว่ามันเป็นปืนปืนจริงหรอก
นึกว่าเป็นของเล่น ทีเนี้ยหนูก็ถามมีอะไรเขาก็ถามหาอาหนูนะ
เขาก็ถามว่าไอ้บัตรไปไหน พี่ก็บอกว่าเอาเขาไปอยู่ปากช่อง
ไปเหมางานที่ปากช่องแล้วทีเนี้ย เขาก็เลยบอกว่า
นี่บอกมีอะไรค่อยคุยแล้วเขาก็ขึ้นกูมึงเขาก็บ่นของเขาแหละ
แล้วเขาบอกว่าแล้วมันไปไหนนี่ก็บอกถ้ามีอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกับเขาเพราะเขาจะมาพรุ่งนี้
เขาจะมาส่งลูกเขามาเรียนที่นี่เออแล้วทีนี้เขาก็ไม่ฟัง
เขาก็บอกว่ากูมีปืนนะนี่ก็เลยเขาก็เลยใช้ปืนเขาอะยิงบนฟ้าที่แรก
หนูนึกว่าของปลอมแล้วทีนี้แฟนหนูบอกไม่ใช่ของปลอมแล้วหนู
มึงลูกซองเต็มตัวมันเลยมันแฝนลูกกับลูกลูกปืนอะเต็มไปหมดเลย
ยังถือว่ามีสติมากนะครับผู้หญิงคนนี้ก็โทรแจ้งตำรวจ
แอบโทรด้วยนะแอบโทรแจ้งตำรวจ
หลังจากการโทรแจ้งตำรวจแล้วนะครับ นายซอรู้ว่าตำรวจเนี่ยบุกมาถึงบ้านนี้แล้ว
หนีไปหลบซ่อนบริเวณวัดเนินดินแดงนะครับ
โดยชาวบ้านที่รู้จักกับนายซอก็พยายามพยายามเกลี้ยกล่อมให้นายซอเนี่ย
ปืนให้กับตำรวจแล้วก็เข้ามอบตัวซะก็เป็นช่วงเดียวกับตำรวจสายตรวจขับรถผ่านมาพอดี
นายซอจึงยิงใส่รถของตำรวจจนเป็นเหตุให้มีการยิงต่อสู้
จนเสียงปืนดังสนั่นไปทั่ววัดเลยนะครับ
ตำรวจได้วิ่งไล่ติดตามตัวนายซอที่วิ่งหลบหนีไปทางด้านหน้าวัด
พร้อมกับเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะในที่สุดครับ
สามารถจู่โจมเข้าจับกลุ่มตัวนายซอได้บริเวณข้างประตูทางเข้าหน้าวัดเนี่ยแหละครับ
พร้อมกับยึดปืนลูกซองแบบพับฐานหนึ่งกระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนจำนวนถึงสิบเจ็ดนัด
ในสภาพที่นายซอก็อิดโรยแบบนี้เพราะถูกตามไล่ล่าจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
และจากการตรวจร่างกายเพราะว่านายซอถูกกระสุนเข้าที่บริเวณด้านหลังขวาหนึ่งนัดด้วยนะครับ
และกระสุนฝังในก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาพยาบาลต่อไป
จากการตรวจสอบรถกระบะของตำรวจบริเวณกระจกด้านซ้ายและก็ด้านขวาของตัวรถก็ถูกกระสุนปืนข้างละหนึ่งรูนะครับ
แล้วก็มีชุดสืบสวนสภ.เมืองปราจีนบุรีได้รับบาดเจ็บคล้ายกับเศษกระจกบาดเล็กน้อยอีกสองนายนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเหตุประทึกที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีครับ